ที่นครพนมหนุ่มนาว่าเขาไปลุยหา

ลุยหาปริงควายพอจับได้ก็เอามาตาก

ผมกลัวมากนะไอ้ปริงควายนะมันตัวใหญ่แล้ว เราก็ไม่ถูกกับเขาแน่นอน

อันนี้จริงเหรอจริงปริงดูดเลือดจริง
จริงนี่คือบ้านดอนแดงตะบนบ้านเสียว

อาชีพนี้แปลกสำหรับเราแต่ชาวบ้านบอกเป็นอาชีพที่คุ้นเคยมาก

น้ำหนักแต่ละตัวนะโอ้โหเราว่าอย่างนี้เลย

ขายได้ฮะขายได้ราคาค่อนข้างสูงมาก

ช่วงนาทีทองช่วงต้นฝน

เราคือชาวบ้านนะเขาจะเจอปริงแบบนี้

สาม ปี พี่ไพฑูรย์บอกว่าคุณสุภโชคคุณตื่นเต้นนะ

ผมทำแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
ทำแบบนี้ทุกช่วงฤดูฝนหน้าฝนต้นฝน
จะเก็บอย่างนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงจากพี่ภัยทูล
กวนน้ำ กวนน้ำล่อให้ปิงเข้ามาแล้วก็ ใส่สวิงแล้วก็ตักเอา อืม อืม เพราะว่าปิงมัน ปิงที่เข้ามาโดยที่ว่า อาศัยว่าอาศัยเสียงที่ ที่เขากวนน้ำนะ มัน อืม
มันจะเข้ามาตามตามเสียงเลยที่เรากวนน้ำ
วิถีพี่เขาเอาเท้ากวนฟึ๊บไปปริงมันจะมาเลย

คือขายแบบปริงสดก็ราคาหนึ่ง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท

สดรูปหนึ่งแต่แห้งเนี่ยมีสองแบบ
แห้งก็คือแบบรีดเลือดกับไม่รีดเลือด
ถ้ารีดเลือดเนี่ยราคาประมาณสักโลละพัน โอ้

แต่ถ้ารีดเลือดเรียบร้อยเขาไปใช้งานได้เลย

ถึงสองพัน บาท เพราะฉะนั้นเก็บอย่างนี้เนี่ย
แต่ละเดือนแต่ละเดือนรายได้ทะลุแสนบาท